ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนพระรามสอง
มันเกี่ยวกับอะไรวัสดุก่อสร้างอะไรจะร่วงลงมาหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะอดีตนายกสมาคมท่องเที่ยวประจวบเนี่ย

เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเกิดวูบหลับใน

ท้ายที่สุดเสียชีวิตเลยค่ะ

โอ้โห เห็นจังหวะนั้นใช่ไหมอะ คือตอนแรกที่เป็นข่าวแล้วก็เห็นคลิปนี้เนี่ย
ตอนนั้นก็ยังเดากันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคน
เปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะ ใช่ไหม นี่ไง หรือว่าเอ๊ะพอรู้ตัวแล้วเหรอ หรือเลยเปิดไฟเหรอ

กล้องวงจรปิดที่จับภาพได้เนี่ยนะรถคันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คือรถของนายประกิติเป็นอดีตสจประจวบคิริคัน
เป็นอดีตนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
คือขับรถจากพระรามสองมาจากสมุทรสาครนะ
แล้วจะมาหาหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีคือมาหาหมอตามนัดนะคะ
จุดตรงนี้คือถนนพระรามสองขาเข้าใกล้กับปากซอย สามสิบสอง
ปรากฏว่าไปฉลับชนแท่งปูนแบรีเออร์แล้วก็สายไปสายมา
หลังจากนั้นโอ้โห คือมันไม่ไหวแล้วจุดที่เกิดอุบัติเหตุนี่
หงายท้องล้อชี้ฟ้าชนเข้ากับรถคันอื่นด้วยนะคะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเกือบเกือบหกโมงเช้าค่ะ
ตำรวจสนบางมดเข้าไปตรวจสอบเจอร่างของคนขับ
ก็คือนายประกิติมีแผลที่หน้าผากเป็นบาดแผลชะกันจากแรงกระแทก

ส่วนภรรยาเนี่ยเดินทางมาด้วยกันค่ะ
คือนางสุนันทาอายุห้าสิบสองปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เล่าให้ฟังว่าสามีขับรถมาจากบ้านที่สมุทรสาคร
จะไปหาหมอตามนัดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีรักษาอาการไตเสื่อม
แล้วตอนนั้นเนี่ยตัวเธอเองก็คาดเข็มขัดนิรภัยตัวภรรยานะคะ

ส่วนสามีเนี่ยปกติก็จะคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่แล้ว
จนรถชนกระแทกจากทางด้านซ้ายอย่างแรง
ตัวเธอน่ะตกใจตื่นขึ้นมา
แล้วตอนนั้นหันไปเห็นสามีหมดสติแล้ว
เชื่อว่าสามีน่าจะอ่อนเพลียจากการขับรถทางไกล
แล้ววูบหลับในจึงเกิดอุบัติเหตุ